เมื่อวานนี้กรกตนะครับสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่นะสี่สิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้ง

บัตรเขย่งคะแนนเขย่งนะครับ
คือจำนวนบัตรไม่ตรงกับผู้มาใช้สิทธิ
เอาแล้วนับวันแรกหลังเลือกตั้งอะไม่เจอ
เจอแต่ว่าเพิ่งสั่ง

มีมติสั่งให้นับคะแนนใหม่สี่สิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งครับ

ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิแล้วเกิดเป็นคะแนนเขย่งครับ
ซึ่งกรกตเห็นว่าอาจจะมีผลต่อจำนวนคะแนนเสียงที่แต่ละพักการเมืองได้รับ
จึงสั่งให้นับคะแนนใหม่ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยที่ต้องนับใหม่
ซึ่งเป็นทั้งหน่วยของสอสอแบบบัญชีรายชื่อสามสิบเอ็ดหน่วยแล้ว
สอสอแบบเขตสิบหกหน่วย

ไอ้สี่สิบเจ็ดหน่วยเนี่ยใครชนะ
ใครชนะเท่าไหร่อะไรยังไง

ก็ยังอะเออยังไม่มีการเปิดเผย
ว่าสี่สิบเจ็ดหน่วยที่จะนับใหม่เนี่ยใครนำใครชนะใครมา
นะครับหรือว่าคือหน่วยใดบ้างจังหวัดไหน
ขณะนี้อยู่ระหว่างทำคำสั่ง
เพื่อเสนอให้ประธานกรกตลงนาม
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปยังภูมิในการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบ

แล้วเขาจะนับเมื่อไหร่ล่ะอยากรู้ไหมอันนี้เปิดเผยได้
จะนับกันวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายน
นะครับเนื่องจากเมื่อได้ผลคะแนนแล้ว
จะต้องนำมาคิดคำนวณสัดส่วนสอสอใหม่ไง
เพื่อให้ทันกับแผนงานที่กรกตตั้งใจว่าจะประกาศรับรอง
ผลการเลือกตั้งภายในเดือนนี้
เลขาธิการกรกตระบุด้วยว่า

เข้าใจความรู้สึกของประชาชนดี
เข้าใจความรู้สึกของประชาชนดีจริงไหม
ว่าที่ประชาชนอยากได้รับรองสอสอเร็วเนี่ย
แต่กรกตเข้าใจกรกตบ้าง
กรกตมีกฎระเบียบแบบนี้กรกตคือ
ต้องทยอยประกาศนะครับ
เพราะว่าประกาศเนี่ยต้องประกาศครั้งแรกทีเดียว
ให้ได้อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสส.
คือจะมาทยอยไม่ได้ เออทยอยไม่ได้กฎหมายเขาบอกไว้
ก็คือเท่าไหร่อะสามร้อยแปดสิบคนใช่ไหมสสเขต
แล้วบัญชีรายชื่ออีกร้อยก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม
ขณะนี้มีว่าที่สอสอถูกร้องนะยี่สิบถึงสามสิบคนนั่นน่ะนะ

เออเออไหนไหนเจอท่านแล้วถามหน่อยแล้ว
แล้วกรณีที่เขายื่นกันยื่นกันเยอะเลยอะ
คุณพิธาว่าไงก็อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลไง
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะส่งสารรัฐธรรมนูล
หลังจากกรกตประกาศรับรองสอสอแล้วไงครับ
อยากรู้ความเห็นคุณผู้ชม ถ้าสั่งนับคะแนนใหม่เนี่ยนะ
ย้ำนะว่านับคะแนนใหม่ไม่ใช่เลือกตั้งใหม่นะ
นับใหม่สี่สิบเจ็ดหน่วยไอ้วันแรก
ตอนนั้นยังมีคนที่คอยไปสังเกตการณ์
จากทั้งพรรคการเมืองก็มี ภาคประชาชนก็มีเหมือนกัน ประชาชน
แต่ถ้านับใหม่เนี่ย ใครจะไปสังเกตการณ์นะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวถ้าเขาประกาศนะสี่สิบเจ็ดหน่วยนี้นะ

เขาสิบเอ็ดมิถุนายนเดี๋ยวเขาประกาศว่าหน่วยไหนยังไง
ก็ไปนั่งดูกันจนนับคะแนนเสร็จไม่นานหรอก
แล้วไอ้ที่บัตรอะบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนกันไปอะ
ระหว่างนั้นมาจนถึงตอนนี้ มีใครเก็บรักษาไว้
ยังอยู่ดีอยู่ใช่ไหมมีใครไปเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าแล้วจะให้ประชาชนสบายใจเหรอแบบนี้
นี่เอาจริงนะที่บอกกรกตให้นับคะแนนใหม่พี่เบิร์ต
คือมันออกมาตอนหลังใช่ป่ะคือเมื่อวานนี้ถูกไหม
ถ้าเกิดว่าไล่เรียงแล้วเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันพักร่วม

แล้วตอนนั้นเนี่ยนะยังไม่มีคำสั่งของกรกตออกมานะว่าจะให้นับคะแนนใหม่
เชื่อไหมว่าการประชุมในวงพักร่วมเขายังบอกเลยคิดว่าการรับรองของกรกต
น่าจะเร็วขึ้น สองถึงสาม อาทิตย์ ก็คือน่าจะรับรองในเดือนนี้ในเดือนมิถุนา
ยากาศกันหน่อยการประชุมแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนำโดยก้าว

คุณพิธาหัวหน้าก้าวไกลเนี่ยก็นั่งหัวโต๊ะขนาบข้างเมื่อกี้ฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณอิงแพทองธารหัวหน้าครอบครัวอีก
ฝั่งหนึ่งคือคุณหมอชนน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทีนี้พอประชุมเสร็จเนี่ยนะคะ คุณพิธาก็แถลง
ว่าทั้ง แปด พรรคเนี่ยเห็นตรงกันว่าไทม์ไลน์การรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเลื่อนเลื่อนมาเร็วขึ้น สองถึงสาม สัปดาห์ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเราเลือกตั้ง
กัน สิบสี่ พฤษภา แล้วทางด้านประธานกกต นายอิทธิพรบุญประคองบอกว่าจะรับรองใน หกสิบ วัน หกสิบ วันก็คือภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมใช่ไหม ดังนั้น
จากการประชุมของพรรคร่วมเขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะมีการรับรองผลเร็วขึ้นมา สองถึงสาม สัปดาห์ก็คือน่าจะอยู่ในช่วงปลายปลายเดือนมิถุนายนนี้แหละ อันนี้เป็น
การแถลงก่อนที่กกตจะสั่งนับคะแนนใหม่ สี่สิบเจ็ด หน่วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะท่าทีของพรรคร่วมวันนี้ว่ายังไงบ้างหลังจากที่กกตออกมาบอกแล้วว่าจะสั่งนับคะแนนใหม่เขาจะนับกันวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาใช่ไหมพี่ ทีนี้ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคนก็จับตารอดูเอาอย่าอ่าใช่ งเรื่องหุ้นของคุณพิธา
การร้องเรียนการตรวจสอบคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคของคุณพิธา การนับคะแนนใหม่ต่างๆ ทั้งหมดเนี้ยมันจะก่อให้เกิดอะไรสะดุด มันจะเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองไหม คุณพิธา คุณพิธายังมั่นใจยังเชื่อมั่นยังรับมือได้อยู่ไหมคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุทางการเมืองก็อย่างที่บอกว่าเรา
ก็อนุมานได้หลายรูปแบบ แต่ว่าในทุกรูปแบบที่มีมาอยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคิดมาก่อนแล้วนะครับ เตรียมตัวมา
ก่อนแล้วในทุกสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงสถานการณ์
ที่ไม่ได้มีคำถามจากจากสื่อมวลชนเนี่ยทางฝั่งเราก็ได้คำนวณคิดไว้เพื่อที่จะทำให้โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นอุบัติเหตุได้น้อยที่สุด จากการพูดคุยของเรา
ขณะนี้เรายังมั่นใจนะครับว่าเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์สมมุติไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยขออนุญาตไม่สมมุตินะครับ ขออนุญาตไม่สมมุติ นะครับเรามั่นใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นครับ ขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ ขออีกคำถามหนึ่ง ค่ะ อยาก ทราบค่ะเกี่ยวกับกระแสข่าวอะได้ ได้ ได้ได้
ที่บอกว่าพลเอกประวิทย์จะวางมือทางการเมือง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเพื่อไทยพร้อมไหมคะ
อ้าแขนรับสอสอจากพลังประชารัฐไหมคะ

ทางคุณหมอชนน่านตอบว่าตอนนี้ในพักยังไม่มีการคุยกันเรื่องนี้
และไม่มีการสมมุติว่ามันจะเกิดขึ้น

สมมุติว่าพลเอกประวิตรวางมือทางการเมือง
คุณหมอ ชนนั่นก็เลยตอบแบบนี้นะคะฉะนั้นก็
ครับและการประชุมแปดพรรคร่วมเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมนักข่าวก็เลยสบโอกาสสบช่องพอดี
ถามคุณอุ้งอิ๊งหน่อยดีกว่า

ไอ้กรกฎาคมที่วางแผนไว้

เพราะว่าล่าสุดมีระเบียบใหม่จากกรมราชธรรมออกมา
คุณผู้ชมที่เปิดช่องให้ผู้ต้องขังสามารถถวายดีกา
ขอไปอยู่ในสถานที่กักกันได้ก็คือ

ซึ่งถ้าหากว่าคุณทักษิณกลับมา
แล้วถ้าเป็นไปตามระเบียบใหม่นี้อาจจะไม่ต้องเข้าเรือนจำหรือเปล่า
เรื่องนี้พอนักข่าวถามคุณอุ้งอิ๊ง
คุณอุ๊ง อิ๊งเผย ว่า คุณ พ่อทักษิณยังไม่มี การประสานทางการไทย จะเสนอ ไปเปลี่ยน หัวหน้าพรรค ใหม่เปลี่ยน เอาเสน

แต่แผนการกลับมาไทยมีแน่นอน
และจะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามที่เคยพูดเอาไว้
ล่าสุดก็ยังเป็นเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิม
เพราะว่าเป็นเดือนที่มีวันเกิดของคุณทักษิณ
แต่ไม่แน่ว่าแผนการเดินทางกลับเมืองไทยของคุณทักษิณเนี่ย

เพราะมีรายงานว่าอดีตภรรยาของคุณทักษิณอย่างคุณหญิงพจมาน
ยังไม่อยากให้คุณทักษิณกลับมาในห่วงเวลานี้
โดยเป็นการเปิดเผยนะเป็นการพูดคุยกัน
ระหว่างคุณหญิงพจมานพูดบนโต๊ะกินข้าว
หลังจากที่นัดลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยทานอาหารร่วมกันครับ
ภายหลังคุณอุ้งอิ๊งเข้าร่วมประชุมที่พักเพื่อไทย

คุณหญิงพจมานก็บอกว่าอยากให้ทอดเวลาออกไปก่อน
เพราะไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกหรือไม่
และใจจริงก็อยากให้กลับมาหลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
หรือมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว
ขณะเดียวกันก็เป็นห่วงคุณอุ้งอิงด้วย

เพราะว่าพรรษาทางการเมืองยังน้อย
คุณหญิงพจมานบอกอยากให้รออีกสักห้าปี
แล้วตอนนี้คุณอุ้งอิ๊งอายุสามสิบเจ็ดปี
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาสู้รบกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันครับ
มองว่าช่วงนี้มีแคนดิเดตนายกคนอื่นที่เหมาะสมกว่า

คุณเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
รวมไปถึงคุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลครับ

โอ้โหนี่ดูคอมเมนต์
ส่งไปถึงกกตเพียบเลยนะฮะ ค่ะ

ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดครับ
ล่าสุดนะครับกรกตรับรองผลแล้วนะครับ
แล้วสวประกาศด้วยว่า
จะไม่โหวตสวนเสียงส่วนใหญ่ของผู้มาลงคะแนนครับคุณผู้ชมฮะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคาร
เขามีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน

อ้าวแล้วนี่เปิดท่านอิทธิพรบุญประคองมานี่
อ่า นะฮะ เออพี่
พี่ตั้งใจให้เข้าใจผิดใช่ไหม ไม่ใช่

ไปดูที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเทศบาลบ้านพระเนธครับ
ในอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานนักเรียนกรรมการนักเรียน
โดยมีการจำลองรูปแบบการเลือกตั้งเสมือนจริง
จากรูปแบบการเลือกตั้งสสทั่วประเทศนะครับ
เขาเลือกกันนะครับช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ผู้สมัครสี่พักเราเคยเสนอข่าวไปแล้ว
พักเพื่อเธอเบอร์หนึ่งพักพลังประชารักเบอร์๒
พักก้าววัยเบอร์สามพักภูมิใจเธอเบอร์สี่
มีกรกตหกคนเป็นนักศึกษาฝึกสอนนะครับ
มาคอยดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม
ในการเลือกตั้งมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ

ในการเลือกตั้งมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อ การลงคะแนนของชั้นปหนึ่ง
มีน้องคนหนึ่งเดินลงไปคะแนนในในครูหา
แล้วแอบย่องไปดูคะแนนของเพื่อนครับ

นะครับกรกตต้องคอยมาจัดระเบียบ
นะครับเพื่อไม่ให้ลอกคะแนนกัน

ซึ่งทั้งสองพักคุณผู้ชมร่วมกันจัดตั้งสภานักเรียน
โดยมีกรกตของโรงเรียนที่เป็นนักศึกษาฝึกสอนนั้น
ได้รับรองผลการเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว
นี่ฮะบรรยากาศนี่แหละครับประชาธิปไตยมันสวยงามแบบนี้
ส่วนหัวหน้าพักที่จะได้เป็นประธานนักเรียนหรือไม่
ที่นี่เขาต้องฟังเสียงโหวตจากสวนะ

คือหัวหน้าห้องโดยตำแหน่งอีกเก้าคน

ตามรัฐธรรมนูลของโรงเรียนนี้เขา

นะครับ หัวหน้าที่เป็นประธานสวบอกว่า
สวทุกคนนี่ฮะ

แต่อันนี้เลือกประธานักเรียนใช่ไหม
รงเรียนนี้ เออเรียกประธานนักเรียน แต่นี่เรียกประธานนักเรียนใช่ไหม
ทั้งหมดเมื่อกี้ที่เบิร์ตตั้งแต่โปรยไป
เป็นการเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเขานะครับคุณผู้ชมครับ